เรื่องของการขับรถก็มีอยู่บ่อยนะคะว่าเวลาตกใจ
แทนที่จะเหยียบเบรก กลายเป็นไปเหยียบคันเร่งซะงั้น ครับ

โอ้โหแล้วกรณีนี้คือคนขับท่านก็อายุเยอะแล้ว

นะคะเหตุการณ์นี้ที่เชียงใหม่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ต้องขอเล่าไปด้วยนะคะภาพไม่มีเสียง
นะคะคลินิกสุรศักดิ์การแพทย์

พุ่งเข้าไปแรงมากแล้วพุ่งเข้าไปเต็มเลย

นี่แล้วเห็นคุณหมอผู้ชายไหมคะ

โดนไปเต็มคุณหมอสุรศักดิ์บุญยฤทธิชัยกิจ
นี่แต่โชคดีคือท่านกระเด็นขึ้นกระโปรงหน้ารถนะ
เป็นเจ้าของคลินิกเป็นคุณหมอจัดยาอยู่
คือนี่ถ้าไม่ได้กระเด็นขึ้นกระโปรงหน้ารถ
นี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
นาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้ค่ะ

แล้วจริงแล้วฝั่งตรงกันข้ามที่ไม่ใช่ที่เคาน์เตอร์

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพดีมีคนอยู่นะคะ
มีเด็กมีอะไรอะไรแบบนี้
เห็นไหมคะ เนี่ยคือเด็กอยู่ไกลๆตรงนู้นอะก็ตรงกันข้ามแหละมันก็ห่างกันนิดเดียวอะมีผู้ โอ้โห
คองมีเด็กเล็กเห็นไหม ถ้าไม่เข้ามาฝั่งนี้ก็ต้องฝั่งนู้นนะฮะ โอ้โหแล้วมันก็น่ากลัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่ากลัวหมดเลยอะ ทางตำรวจสภ.เออ แม่ปิงไปตรวจสอบค่ะคนขับชื่อว่าคุณศรีลาผู้เจริญอายุเจ็ดสิบสามแล้ว รถก็จอดอยู่หน้าคลินิกคลินิกก็โอ้โหเศษกระจกแตกกระจายนี่เจ็บสามคนนะคะหนึ่ง ในนั้นก็คือคุณหมอสุรศักดิ์นะคะที่เล่าไปโอ้โห ครับ
ตัวคุณยายศรีลาคนขับรถบอกว่าได้ขับรถพาน้ามาหาหมอที่คลินิก
จะให้หมอฉีดยาแต่คลินิกไม่มียานี้กำลังจะกลับ
ตอนที่กำลังถอยรถออกจากหน้าคลินิก
ของนางสาวสิริพรรอดบ้านสวนจอดอยู่ข้างทาง พอชนปุ๊บ นี่คันนี้
ตกใจ ยายตกใจ เหยียบเบรกแต่กลายเป็นไปเหยียบคันเร่ง
สลับกันอีท่าไหนก็ไม่รู้ พุ่งเข้าไปในคลินิกเลย
ซึ่งในคลินิกเขาก็กำลังอยู่กันอย่างนี้
ใช่ค่ะคุณหมอภรรยาคุณหมอก็ได้รับบาดเจ็บกระจกบาดมือบาดแขน
คือถอยชนรถป้ายแดงแล้วทีนึงตกใจเหยียบคันเร่งพุ่งเข้าคลินิกอีก
นี่ชนสองต่ออย่างนี้ค่ะ
นักข่าวก็ตามความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของคุณหมอสุรศักดิ์นะคะ
คุณหมอท่านก็บอกว่าถูกเย็บตั้งหลายเข็มนะคะ
ก็ปวดระบมตามร่างกายค่ะ

ต้องรอบริษัทประกันมาตีราคามาซ่อมแซม

ก็ต้องเรียกคุณยายที่ขับรถพุ่งไปชนมาตกลงเรื่องของค่าเสียหาย
และค่ารักษาพยาบาลให้กับคนเจ็บด้วยนะคะ
โอ้โหโชคดีไม่ถึงขั้นเจ็บหนักกันกว่านี้หรือว่าเสียชีวิตนะฮะ